เอาชื่อก่อนนะคะมาจากคุณหนึ่งเท็กซัส
ก็ไม่รู้คุณหนึ่งเคยอยู่เท็กซัสหรือไปเรียนที่เท็กซัส

ผมดูรายการแล้วชอบจด

ชอบเมนูข้าวผัดสิงเหนือเสือใต้ครับ
ช่วงนี้ลำบากมากเลยนะอยากทำให้ที่บ้านกินเพื่อนฝูงกิน
คือสตอก็ไม่ใช่หน้าเขาหายากอีก
เพราะเป็นคนชอบทานข้าวผัด ง่ายและอร่อยดี
พี่มีสูตรอื่นๆแนะนำบ้างไหมครับ
รอติดตามครับจากหนึ่งเท็กซัส
ชื่อนี้จะไม่ลืมเลยค่ะ เพราะไม่รู้ว่าคุณหนึ่งมาจากไหน
วันนี้เรามาทำไอ้นี่กันดีกว่าค่ะ
จริงๆจะบอกว่าเลยว่าไม่เคยทำ
แต่เราเคยกินแต่เด็กเวลาเรากินโต๊ะจีนเนี่ยนะคะ
ตบท้ายเขาจะตบด้วยข้าวผัดสับปะรด
จริงๆอะข้าวผัดสับปะรดเขาใช้ลูกเกด
บังเอิญหาลูกเกดไม่ทันเผอิญคุณลูกเพิ่งกลับมาจากออสเตรเลียซื้อแอปริคอตมาให้
เราคิดว่าเราหั่นเป็นเต๋าๆอย่างเงี้ย มันก็อารมณ์เดียวกับลูกเกด
หวานหอมอร่อย นี่ค่ะ หอมใหญ่ สไลด์เต๋าแฮม สไลด์เต๋าเดี๋ยวยังไม่ไม่ครบนะ
กระเทียมในการผัดข้าวผัดเนี่ยขาดไม่ได้สำหรับไม่รู้นะที่อื่นก็อาจจะไม่ใช้
เราได้คุณค่าอาหารครบได้ไหม มีผักมีนี่มีนั่นมีโน่นมีความสุข
เอาละ คุณหนึ่งเท็กซัส
คุณหนึ่งคะก่อนรับของช่วยโทรบอกหน่อยนะคะว่าคุณหนึ่งเป็นใคร
ข้าวเช่นเคยนะคะ หุงไว้ก่อนนะคะ

และอันนี้นี่อันตรายมากเพราะไม่เคยผัดคือ

ตัดตัดตัด เอ๊ะเราควรจะร้องเพลงอะไรเนี่ย นี่ใส่เข้าไปกระเทียม ทีนี้ถ้าเราใส่แครอทเนี่ย แครอทเนี่ยควรใส่ก่อน
เพราะแครอทมันจะ มันจะนิ่มยาก หอมใหญ่ไว้ที่หลัง อย่างอื่นไว้ที่หลัง
เอาให้เขาหอมสบายใจเขาก่อนนะ จะฟาดสมุดดีไหมเนี่ย
วันนี้เราไม่ใส่ไข่นะคะ เราไม่อยาก หมดเลยดีกว่าเห็นไหมเป็นโรคเนี้ย
หั่นอะไรมาเมื่อไหร่ ไม่ผักกินก็มีประโยชน์น่ะ หอมออก
ไม่อยากให้ไข่เนี่ยเข้าไปรบกวนกับความเป็นสับปะรดความเป็นแฮม
นะครับ
มันติดไข่แล้วไข่ดาวสิคะไข่ดาววางไป
เริ่มได้ที่ก็หอมใหญ่ค่ะฟาด บอกเลยใครอย่าหั่นอะไรให้อย่างนี้นะ
พอเราเตรียมแล้วเราทำทุกอย่างหมดเลยอะ ถึงบอกว่าข้าวผัดหนึ่งจานเนี่ย
หรือจะสั่งอาหารตามสั่งมันควรมีคุณค่าครบนะ
น้องสับปะรดนะใส่หลังสุดดีกว่า
มันเป็น เป็นผลไม้ที่น้ำเยอะมาก
แต่ทีนี้อย่าอย่าลืมนะคะว่าถ้ามีน้องสับปะรดลงไปเนี่ย
การที่เราปรุงที่จะตัดรสน้ำตรงน้ำตาลเนี่ยเรา

เย็น เอาล่ะ

คุณหนึ่งคุณหนึ่งดูนะไม่ยากจริงๆอะหาได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตที่พี่ซื้ออยู่เนี่ยหาเลย มีความสุขเนี่ย
กำลังพยายามกะปริมาณว่าเอ๊ะเป็นคนชอบทำอะไรเยอะๆไง เพราะข้างบ้านเขาก็รออยู่นะ
เอาใส่ไปแค่นี้ละ เหลือหน่อย สีสันงดงามเนาะ ช่วงปรุงเนี่ยใจเย็นๆนะ ซอสปรุงรส แฮมมีความเค็มอยู่แล้วนะคะใจเย็น
จึ๊ดจึ๊ด กำลังคิดว่าถ้าน้ำปลาจะเข้ากับเขาไหม

เขาจะได้ไม่ไม่ไปแย่งซีน
ทีนี้คุณยานีขอชิมหน่อยนะ
ความหวานรอนะ ถ้าชิมแล้วรู้สึกไม่หวานอย่าเพิ่งบุ่มบ่ำนะคะ

พริกไทยเนี่ยใส่เนี่ยเหอะเป็นคนบ้าพริกไทยนะ
ไม่รู้สิเราว่ามันมีประโยชน์แล้วมันหอมด้วย อืม

เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะพี่ยังไม่ไม่กล้าใส่หมดนะคะ
เอาแค่นี้ก่อน
เป็นข้าวผัดเบาๆนะทำให้คุณลูกคุณหลานทานได้เลยนะไม่ได้เผ็ด
และก็มีประโยชน์แต่
อืม
นิดนึงนะ

สวัสดีค่ะ